คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งคนที่เป็นตลกแต่บอกเลยว่าขอลุยธุรกิจ
ด้วยทำหลายอย่างจะได้รวยหลายทางนะคุณผู้ชม
พี่เหลือเฟือมกโจ๊กที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าธุรกิจเนี่ยความคิดพี่เนี่ย
ไอเดียมันก็บันเจิดเยอะแหละแต่ก็เจ็บมาเยอะเหมือนกัน

เหลือเฟือก็บอกว่าเคยคิดจะเปิดร้านอาหารอีสานที่ตัวเองถนัด
ลงทุนซื้อที่ทางและจ้างพนักงานตะเตรียมไว้พร้อม
แต่พอถึงวันจะเปิดร้านโอ้โหโควิดตัวร้ายมันเล่นเล่นงานคุณผู้ชม

ทำเอาพี่เหลือเฟือนี่นะช็อกทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันตอนนั้น
โชคดีที่ว่าได้เอาความรู้เกี่ยวกับการทำอาหาร

แต่กลายเป็นว่าเอ้าปังเฉยคุณผู้ชม
ยอดวิวถล่มทลายนะแต่ว่าถึงยังไงก็แล้ว
แต่พี่ เหลือเฟือบอกว่า ยังไม่ ทิ้งความฝันนะที่นี่เกิดจากปากต่อปากไหม
ถ้าทุกอย่างธุรกิจถ้าทุกอย่างลงตัวแล้ว

แต่ขอเวลาเขาหน่อยเท่านั้นเองค่ะ
ตอนนี้พี่เป็นคนที่คิดเยอะคิดมาก

มัน มันไม่รู้อะไรจะมาอีกไง
แต่เราก็ไม่ใช่ว่ามัวแต่กลัวจนไม่ทำอะไรนะ
ก็คือยังตั้งเป้าอยู่เร็วนี่แหละแต่ยังไม่อยากพูดไว้

เดี๋ยวบอกเดี๋ยวทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกไปทางสื่ออีกทีหนึ่ง คุณผู้ชม ค่ะ อืม อ่า แต่พี่แกคิดดีนะบอ กว่าไม่ใช่ว่ากลัวจะไม่ทำอะไรนะก็คือ ตั้งหลักก่อน